ไทยรัฐทีวี รายงานมาจากบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังค่ะ ค่ะ
ด้านหลังของผมคือประตูวิมารเทเวศนะครับซึ่งเป็นทางออกของประชาชน
หลังเสร็จสิ้นการเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ
ซึ่งจากจากการสอบถามประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกนะครับว่า
เดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
โดยบรรยากาศด้านนอกพระบรมมหาราชวังในช่วงเย็นวันนี้
มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ประสบกนิกรไทยจะย่อท้อ
ต่อการเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในขณะที่หลายคนรอกันนับสิบชั่วโมง

พร้อมเพื่อนบ้านในหมู่บ้านอีกเกือบยี่สิบคน

นับตั้งแต่เดินทางจากบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษ

ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เธอบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจที่นอกจากจะได้มากราบในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งครั้งนี้สำหรับเธอเป็นครั้งที่สามแล้ว
ยังได้มีโอกาสพาคนในหมู่บ้านเดียวกันมากราบด้วย

คืออยากได้พาทุกคนมากราบในหลวงค่ะ
ก็รู้สึกตื้นตันแบบพูดไม่ออกเลยค่ะ

เวียดนามที่เคยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
เมื่อครั้งเกิดสงครามในประเทศเมื่อหลายสิบปีที่แล้วครับ

พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยตัวเอง

ที่ได้มีโอกาสมาอีกครั้ง
ซึ่งจะไม่มีโอกาสอีกแล้วที่ว่า
จะมากับพระองค์ท่านในในครั้งนี้
ก็ได้ ดีใจปลื้มปิติ
ที่ได้มาถึง ณ พระ มหาราชวัง
ในวันนี้กับภรรยาเดินทางมาด้วยกัน

ที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประสบกรณิกรเดินทาง
เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผมได้มีโอกาสสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวก
ซึ่งเชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีประสบกนิกรเดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะแนะนำให้คนที่จะมาที่นี่

โดยเฉพาะในด้านร่างกายแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นโดยเฉพาะร่มเพื่อกันฝน
และยาสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากด้านหน้าพระบรมมหาราชวังครับ